ศัสดีหนุ่มร่างกายแข็งแรงเนี่ยวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้าที่ผ่านมานะครับ
ปรากฏว่าเกิดอาการวูบหัวฟาดพื้น
แล้วก็เสียชีวิตอยู่กลางลานกีฬาเลยนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนหกโมงสี่สิบห้านาที
เมื่อเช้านี้นะฮะตำรวจสพโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะครับ
พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลโคกสำรง
แล้วก็กู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตภายในลานกีฬาหน้าศาลเจ้าพ่อโคกสำโรงนะครับ
คนที่เสียชีวิตนะคุณเป็นหม่อมหลวงด้วยนะ

นี่คือร่างของหม่อมหลวงอานนท์นัทสิริวงศ์นะฮะอายุ สี่สิบเก้า ปี
สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาว
ก็เหมือนเป็นคนที่มาออกกำลังกายนะครับ
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเพราะว่ากลางศีรษะมีบาดแผลชะกันยาวประมาณสิบเซน
แห้งกรังนะครับแล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเพราะอะไรคุณ
เพราะว่านาฬิกาสมาร์ทวอชที่มันตรวจชีพจรอะไรต่างนะ
หยุดเดินไปเมื่อเวลาตีห้าสี่สิบห้านาทีนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านที่พบศพเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นผู้ตายนอนหงายอยู่ตั้งแต่เช้า
ตอนแรกคิดว่าออกกำลังกายในท่านอน
จนผ่านแล้วกลับมาก็ยังเห็นว่านอนท่าเดิมนะฮะ
ก็เลยเดินเข้ามาดูใกล้พบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ขณะที่พ่อตาของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าลูกเขยเป็นศัษฎี
อาศัยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีแต่ว่ามาพักผ่อนช่วงเทศกาลสงกราน

เขยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับ
ชอบออกกำลังกายเป็นประจำไม่มีโรคประจำตัว
แต่ที่อำเภอโคกสำโรงอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะคุณ
ช่วงบ่ายอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส

อุณหภูมิทะลุไปอยู่ที่ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
นี่แหละฮะก็เลยคาดการณ์ว่าด้วยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับ
ทำให้หม่อมหลวงคนนี้เสียชีวิตคาลานกีฬา
ตำรวจนำร่างส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลโคกสำโรง
หากญาติต้องการส่งสถาบันนิติเวศ
ทางสมาคมกู้ภัยก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับ